จากกรณีที่มาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี
นะครับบอกให้สมาคมนำเงิน สิบหก ล้านบาท จากการพัฒนาทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
เป็นงบประมาณของ วี อาร์ ล่าสุดทางสมาคมนั้นออกมาโต้แล้วนะครับ
เมื่อวานนี้มาดามแป้งเผยว่ายินดีให้สมาคมกีฬาฟุตบอลนำเงิน สิบหก ล้านบาท
ที่บริษัทเมืองไทยประกันภัยสนับสนุนสมาคมในการจัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ซึ่งไม่มีโปรแกรมในปีนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เพื่อนำมาเป็นงบประมาณให้ทุกสโมสรได้ใช้ วี เอ อาร์ อย่างทั่วถึง
ไม่เฉพาะแค่บางแมช ล่าสุดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมคมกีฬาฟุตบอลเผยว่าเงินสิบหกล้านบาทนี้เป็นเงินคนละส่วนกัน
เพราะจุดประสงค์ของเงินก้อนนี้คือเบื้องต้นนะครับ เพื่อสนับสนุนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ไม่ว่าปีนี้จะมีการแข่งขันหรือว่าไม่มีการแข่งขัน การนำเงินส่วนนี้ไปใช้ในฟุตบอลลีก
ไม่ใช่ทางสมาคมเอาเงินสนับสนุนทีมชาติไปจ่าย
เผยความคืบหน้าการจัดการแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบหก ฤดูกาล สองพันยี่
เรื่องต้นจะเริ่มแข่งขันเดือนธันวาคมไปสิ้นสุดเดือนมีนาคม
รูปแบบการแข่งขันเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเล็กแรกยังมี แปด ทีม
แต่เลขสองจะเปลี่ยนเป็นหกทีมจากเดิมเจ็ดทีม
ส่วนเรื่องการถ่ายโทษเบื้องต้นนะครับได้เจรจากับกลุ่มทรูไว้แล้วแต่ต้องรอการยืนยันอีกครั้ง
ขณะที่งบประมาณจัดการแข่งขันนะครับหลักจะมาจากการกีฬาแห่งประเทศไทย
โดยกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติครอบคลุมเรื่องการจัดการแข่งขันและเงินรางวัล
รวมถึงได้งบประมาณจากสปอนเซอร์ที่สนับสนุนสมาคมอยู่แล้ว
ส่วนชื่อของการแข่งขันจะหารือกันอีกครั้งนะครับโดยในเดือนกันยายน
สมาคมกีฬาวอเล็กบอลจะเรียกสโมสรมาประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมอีกครั้งหนึ่งครับ